แกบอกว่าแกเป็นชาวนาเป็นชาวบ้านในพื้นที่
แกเล่าว่าที่ดินผืนนี้ไม่เจอกับงู
คือแกกำลังจะมาปรับบริเวณพื้นที่ตรงนี้
ก็มันจะแบบว่าไถเอาถางย่าไถตรงนี้ให้แบบว่าเป็นพื้นที่เดี๋ยวจะทำนงทำนาอะไรของแกไป
จากภาพที่เห็นว่าจับได้เนี่ย
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะจับได้นี่ต้องมาจุดทงจุดทูมนี้เลยนะ
เพราะอะไรเพราะงูมันไม่ยอมให้จับง่าย
พี่กู้ภัยเข้าไปถึงมันก็ดิ้นไปอยู่ตรงนั้นตัวใหญ่ไหมครั
ไปหลบอยู่ตรงนี้จับยังไงก็จับไม่ได้

ลุงแดงแกก็เลยนี่จุดทงจุดทูบบอกกล่าวเจ้าที่

เดี๋ยวจะมาจัดกงจัดการตรงนี้
แล้วเดี๋ยวจะเอางูไปปล่อยในพื้นที่ที่ดีกว่านี้นะ
สุดท้ายไอ้งูตัวนี้เลื้อยออกมาให้จับเฉยเลย

หลังจากที่ทำการไหว้ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง
งูมันก็ออกมาให้จับแต่โดยดี

เนี่ยเข้าไปอยู่ในถุงแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ

คือบางทีเนี่ยชาวมงชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อแบบนี้

แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

ต้องไปอยู่ในที่ของมันแหละค่ะนะคะส่วน